คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องของแก๊งเงินกู้นอกระบบกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงที่จังหวัดมุกดาหาร
มาถึงจะมาทวงหนี้แล้วจะมาเก็บดอกเบี้ย
ซึ่งจริงดอกเบี้ยมันตกวันละสองร้อยบาท
มาเก็บปรากฏไม่มีใครอยู่ใช่ไหมได้
ฉันลากสายยางมาเลยละกันย่อนเข้าไปในบ้าน
แล้วก็เปิดน้ำโอ้โห

ใช่แล้วพังเสียหายมีทั้งแอร์มีทั้งทีวีหลังเขาพังหมดเลยนะคะ
ต้องมานั่งทำความสะอาดเอาน้ำออกจากบ้านกันก่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกค่ะอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองค่ะ
จังหวัดมุกดาหารสภาพที่เห็นดูสิ

เนี่ยหยดแบบนี้นะคะฝ้าเพดานก็พังเปียกไปหมดค่ะ
ไหลไปหมดน้ำเนี่ยไหลเข้าเครื่องปรับอากาศจนพังด้วย
และอย่างที่บอกเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยเป็นฝีมือของแก๊งทวงหนี้นอกระบบแน่นอนนะคะนะคะ
มาตามเก็บดอกเบี้ยวันละสองร้อยบาท
ดูสภาพฝ้าเพดานนี่แอร์อยู่ตรงนี้
คงจะมาถึงบ้านเก็บหนี้แล้วไม่มีใครอยู่ค่ะ

แต่ว่ายังทุบขวดแตกกระจายเขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะ
ตรงกำแพงอะค่ะเขียนไว้ตัวบัลเริ่มนะ
บอกว่าใช้หนี้ด้วย
มันจะมีอยู่ตรงกำแพงบ้านที่เขียนภาพเอาไว้
อันนี้เขาทำให้ดูว่าน่าจะล่าสายยางมาแบบนี้

มันก็ไปเจิ่งฝ้าพอเจิ่งฝ้าน้ำก็ทะลุมาส่วนนี้
ข้อความใหญ่ใช้หนี้ด้วย
นี่แหละฉะนั้นจะเป็นใครไม่ได้นอกจากแก๊งทวงหนี้ล่ะค่ะ
นางเสาติ๋มค่ะเป็นเจ้าของบ้านอายุสี่สิบหกปีเล่าแบบนี้
เป็นหนี้จริงแหละเพราะลูกชายไปกู้เงินนอกระบบมาสี่พันบาท
ที่ผ่านมาก็จ่ายดอกเบี้ยมาวันละสองร้อยบาทตลอดเลย
เมื่อวานนี้ทั้งครอบครัวทุกคนออกไปทำงานไม่มีใครอยู่
เดาว่าแก๊งทวงหนี้มาถึงคงโมโหไม่เจอใคร
ก็เลยทำลายข้าวของแล้วก็สร้างความเสียหายแบบนี้
บอกว่าไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันหลายหมื่นบาทมากกว่าไอ้ดอกเบี้ยสองร้อยบาทที่มาเก็บอีกนะ
ดูดิน้ำยังเจิงอยู่ในบ้านเจิงอยู่ในบ้านนะ
หลังเกิดเหตุก็เลยไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.เมืองมุกดาหารค่ะ
นางเสาติ๋มบอกแบบนี้ด้วยนะคะลูกชายติดหนี้ใช่แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูก
เพราะถ้าเกิดว่ามาบอกกันดีแค่ดอกเบี้ยสองร้อยบาทเธอเป็นแม่เธอก็จ่ายให้อยู่แล้วค่ะ

คุณแม่บอกว่าถ้ามาว่าวกันซื่อนะคือมาบอกกันตรงพร้อมจะใช้ให้เลย
ทั้งเงินต้น สี่พัน และดอกเท่าไหร่เอาว่ามาเพราะมาทำความเสียหายแบบนี้ไม่ถูกต้อง
นักข่าวถามแม่รู้ไหมลูกไปกู้มาจากไหนบอกไปกู้มาจากเว็บไซต์
พวกออนไลน์ทั้งหลายแหละนะคะตอนนี้ก็หวังแหละให้ตำรวจตามจับแก๊งนี้
มารับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บ้านของเธอ แล้วก็อยากจะให้ตำรวจเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยให้ด้วยนะคะ ครับ
เพราะตอนนี้หวาดภาวะแล้วกลัวเดี๋ยวจะกลับมาทวงหนี้อีกและอาจจะมาทำร้ายก็ได้ค่ะ ครับ